ที่เมื่อวานนี้การประชุมร่วมแปดพรรคร่วมเนี่ย

เจรจากับพักคั่วตรงข้ามมาก่อน

ตอนนี้ครับเห็นว่าได้เจรจา

จาก สิบสาม เสียงเดิมของพรรคก้าวไกลนะ
แต่คุณประเสริฐไม่ได้ระบุชัดนะสิว่ากี่เสียง
ที่บอกว่าให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ดำเนินการเลยประสานกับสวเลย

นี่แหละครับคุณประเสริฐบอกได้เพิ่มมาแล้ว ค่ะ
แต่จากการไปคุยกับสมาชิกวุฒิสภา
ก็มีบางส่วนก็ติดใจประเด็นการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นี่แหละ
ส่วนการพูดคุยกับตัวแทนพรรคการเมืองขั้วรัฐบาลเดิม

คุณประเสริฐย้ำว่าไม่ใช่การยืมมือเพื่อนมาบีบพักเก้าไกล

เนี่ยยังโทรคุยกันดีอยู่เลยกับคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพระเก้าไกล
และคุณพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ส่วนข้อเสนอจากบางฝ่ายล่ะคุณประเสริฐ
ที่เห็นว่าในเมื่อพักเพื่อไทย
ก็ได้รับฉันธานุมัติให้เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลเนี่ย
เพราะพักเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นแก่นำแล้วนี่ไม่ใช่ก้าวไกลแล้วนี่

ที่ทำกันไปก็ไม่ใช่ของพักเก้าไกล
พักเดียวนะเป็นข้อตกลงร่วมกันของแปดพักการเมือง

เนี่ยมีอยู่สี่ข้อซึ่งทำขึ้นมาภายหลัง

ในข้อหนึ่งที่ว่าด้วยการสนับสนุนนายพิธาเป็นนายก
เพราะโอกาสก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วครับ
ถ้ามีการนัดหมายแปดพรรคร่วมอีกเนี่ย

แก้หรือไม่แก้ เพื่อไทยมาเป็นแกนนำเราต้องปรับแก้ให้สอดคล้องนะคะ ครับ

ที่ว่าเราจะร่วมกันสนับสนุนคุณคุณพิธา
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันครับ

มีรองหัวหน้าพักเพื่อไทยอย่างนายเสริมศักดิ์พงพาณิชย์
รวมทั้งสสและอดีตสสจากพรรคเพื่อไทยและพรรคไทยรักษาชาติ
มาร่วมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิด
ของอดีตนายกทักษิณชินวัฒน์ที่ครบรอบอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
โดยเจ้าอาวาสวัดหัวลำโพงครับพระธรรมสุธี
ให้พรว่าวันไหนก็ไม่สำคัญเท่าวันนี้
บุญอยู่ที่ใจพาเราไปได้ทุกที่
ชีวิตเราเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตาย
อย่าไปคิดอะไรมากขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
ออวยพรให้สิ่งที่ญาติโยมทำวันนี้
ส่งผลส่งกระแสจิตไปถึงนายทักษิณ
ขอให้บุญบารมีคุ้มครองนายทักษิณเจริญรุ่งเรือง
ร่มเย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน
ทำการสิ่งใดก็สำเร็จครับ

มีแฟนคลับเนี่ยเอาเค้กมาอวยพรเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
ก็อวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี อดีตนายกทักษิณ
ถือป้ายด้วยนะนี่มีป้ายเขียนไว้ว่า
สุขสรรค์วันเกิดพ่อใหญ่ขอให้เป็นปีสุดท้ายที่อยู่แดนไกล
ปีหกเจ็ดกลับมาพื้นแผ่นดินไทย
ปีหกเจ็ดก็ปีหน้าสิ เออ อืม
แล้วก็มีเขียนอีกป้ายว่าถึงคนแดนไกลวันนี้
เป็นวันเกิดของคนที่ชื่อทักษิณ
ประชาชนรากย่าอยากให้ท่านกลับมาผืนแผ่นดินไทย
เพราะท่านคือคนไทยของทุกคน
แล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday อวยพรวันเกิด

รวมถึงเช้าวันนี้มันไม่ใช่เช้าสิ
ช่วงกลางวันแบบนี้เนี่ยดิฉันว่ามันจะกลายเป็นกระแสเลยแหละ

เพราะว่าโพสต์ล่าสุดของคุณอุ้งอิ๊ง
ที่เพิ่งโพสต์ไปได้ สี่สิบหก นาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

โพสต์เอาไว้ก่อนเข้าข่าวเที่ยงของเรา

น้ำแข็งตอนแรกที่ฉันอ่านโพสต์นี้ยังไม่ได้ละเอียด
ยังเข้าใจตอนแรกว่าอ๋อเป็นวันเกิดคุณอุ้งอิง

กรกฎาวันเกิดคุณทักษิณและปีนี้

แต่ใจความในโพสต์ที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือการจะกลับมาผืนแผ่นดินไทย
สิงหาคมนี้ที่ดอนเมืองในโพสต์เนี่ยนะคะ
คุณอุ้งอิ๊งระบุเอาไว้บอกว่า ยี่สิบหก กรกฎาคมของทุกปี
เป็นวันสำคัญของลูกเสมอแต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากจะเชื่อตัวเองในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์
พ่อจะกลับมาแล้ววันที่สิบสิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมือง
วันเกิดที่ต่างประเทศของพ่อลูกพลาดไปแค่สองครั้ง
ถ้ารวมครั้งปีนี้คือครั้งที่สามเพราะว่าต้องเตรียมหลายอย่างที่เมืองไทย
ใจของลูกและทุกคนในครอบครัวเราหนักอึ้งทั้งดีใจทั้งเป็นห่วง
แต่ก็เคารพการตัดสินใจของพ่อเสมอลูกขอให้บุญรักษานะคะ
ขอให้พ่อของลูกแข็งแรงปลอดภัยได้มาส่งหลานไปโรงเรียนบ่อย
เหมือนที่พ่อตั้งใจไว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ใจดีกับพ่อของลูกเหมือนที่พ่อใจดีกับทุกคนเสมอ
รักพ่อที่สุดในโลกยังไม่หมดนะคะ
ข้อความย่อหน้าสุดท้ายของคุณอุ้งอิงที่พิมพ์เอาไว้
บอกว่าสำหรับพี่น้องที่อ่านมาถึงตรงนี้
คุณพ่อเป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นนายกที่ถูกพูดถึงว่ามีผลงานมากที่สุด
และประสบชะตากรรมถูกกระทำแสนสาหัส
การตัดสินใจกลับมาบ้านครั้งนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างจริงจัง
ต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปี
แม้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์และในฐานะคนไทยคนหนึ่ง
แต่คำนึงถึงอย่างที่สุดต่อความสบายใจและกังวลห่วงใยของทุกคนค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็แฮชแท็กนะคะ
ปี รวมถึงแฮชแท็กโทนี่วูซัม
ตอนนี้นะคนไปคอมเมนต์กันประมาณจะเกือบสามร้อยข้อความ
กดไลค์กันจะเป็นหมื่นแล้วนะคะกดหัวใจกันจะเป็นหมื่นแล้ว
ถึงบอกไงว่านี่แหละค่ะก็จะต้องจับตารอดูว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไง
เพราะจริงคุณทักษิณเคยบอกมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ
ไม่ว่าจะเป็นในทวิตเตอร์หรือบอกเวลาที่มีการไลฟ์ต่างๆว่าอยากกลับมาครับ
มีหลานเจ็ดคนแต่ทีนี้เนี่ยพอกำหนดวันมาแบบนี้แล้ว
ถึงตอนนั้นสถานการณ์บ้านเมืองของเราจะเป็นยังไงจะได้นายกแล้วหรือยังนะคะ